มีคนขับรถผ่านถนนเทศบาลสายเจ็ดเขตเทศบาลอำเภอขลุง

และเห็นคนแก่ใส่ชุดสีขาว

แล้วบอกกู้ภัยโอ้เจอผีก็โทรหากู้ภัยเนอะ
ให้กู้ภัยไปตรวจสอบให้นะคะ ภาพเป็นแบบไหนไปดูค่ะ อ๋อแล้วป้าจะไปไหนอะ ไปที่ศาลเจ้าพ่อน่านนั่นแหละ ศาล
เจ้าพ่อ อ๋อแล้วป้าก็นั่งอยู่เหรอ มานั่งอยู่ข้างเนี้ยเหรอหรือไง เออ เรามาแต่วันแล้วมากินข้าวบ้านเสือรัตอะ เหรอ อ่าแล้วคอเป็นไรมันไม่ตรงเหรอ จะไปพักตรงนู้น อ๋อ ตรงนู้น เออ ตรงนี้ไม่มีเก้าอี้มีกระโต๊ะม้าหินเรามากินข้าวร้านเฮียรัต เรามาสามล้อนี่มันดึกแล้ว อ๋อ เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบให้
วิญญาณไม่ใช่แน่นอนนะคะเพราะพูดคุยรู้เรื่องตามคลิปเลยค่ะ
และเป็นเรื่องเข้าใจผิดด้วยนะคะที่คิดว่า
มีคนผูกคอตายหรือเปล่าอยู่ริมถนนหรือว่าเป็นผีเนี่ยนะคะ
สรุปไม่ใช่เป็นคนค่ะยังไม่ตายนะคะ
ชื่อว่าคุณยายรจนาภูลสวัสดิ์อายุหกสิบ
สี่ ปีค่ะลักษณะผู้จาวกไปวนมาค่ะ
ก็บอกว่าเข้าบ้านไม่ได้มีคนจะมาทำร้ายร่างกายนะคะ
ตนเองก็ไม่อยากเข้าบ้านค่ะเดี๋ยวจะไปอาศัยสารเจ้าพ่อหลักเมือง
เพื่อที่จะพึ่งพิงคุณยายบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนพลเมืองดีบอกว่าก็เห็นทีแรกก็คิดว่าผีผี
ลักษณะเหมือนผีคนผูกคอตายค่ะ
ด้วยความหวังดีก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ
สุดท้ายเป็นเรื่องเข้าใจผิดเอาฟังเสียงคนที่เขาแจ้งหน่อยค่ะ
ก็เลยกลับไปตามแม่ว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
ต้องแจ้งไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยค่ะ
กู้ชีพขลุงมูลนิธิได้ให้ความช่วยเหลือคุณยายนะคะ
ติดต่อญาติให้นำกลับบ้าน

คุณยายอาจจะได้รับอันตรายค่ะ

คุณยายกลับไปหาลูกหลานแล้วตอนนี้